อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมที่มีกระแสข่าวก็ต้องย้ำนะขีดเส้นใต้เลย ครับ
กระแสข่าวว่าคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ประธานคณะก้าวหน้าเนี่ย บินไปฮ่องกงไปเจอกับคุณทักษิณชินวัตร
ก็เหมือนที่คุณชูวิทย์พูดออกมาแหละว่ามีผู้นำทางจิตวิญญาณ
จิตวิญญาณ ใช้เป็นศาสดาอะไรของขั้วอำนาจอธิปไตยเนี่ยนะคะ
แม้ว่าก่อนหน้านี้คุณพันนิกาวานิชครับคุณช่อเนี่ยก็ปฏิเสธ
แต่คุณผู้ชม มีข้อมูลจากแหล่งข่าว แล้วไทยรัฐทีวีก็ได้มาว่า ครับ
คุณธนทรเนี่ยเดินทางไปก่อนน่าจะถึงวันเกิดคุณทักษิณชินวัตรนะ
กรุงเทพฮ่องกงของสายการบินคาเทแปซิฟิก ค่ะ
แล้วก็ขากลับเมืองไทยมาที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
ของสายการบินฮ่องกงแอร์ไลน์ซึ่งเป็นการเป็นการบินไปฮ่องกง
ก่อนที่คุณอุ้งอิ๊งเนี่ยจะโพสต์ ถึงการกลับบ้านของคุณทักษิณ อืม
เพียงแค่สองวันเท่านั้น คือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยโพสต์ไว้ ยี่สิบหก กรกฎาคมนั่นเอง ครับ
แหล่งข่าวยังบอกอีกว่าคุณธนทรเป็นคนแรกเลยนะ
ที่ไปพบคุณทักษิณหลังจากคุณทักษิณเดินทางมาถึงฮ่องกง
ในวันเดียวกันนั้นเลยครับนี่ฮะและยังมีกระแสข่าวที่แชร์กันในโซเชียลว่า ครับ
ดีลลับที่ว่านี้ที่คุณธนทรไปคุยกับคุณทักษิณ
ก็คือสมการการตั้งรัฐบาลที่ ไม่มีก้าวไกล และไม่มีลุงครับ อืม
ไม่มีลุงในที่นี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่มีสองลุงเลยนะ
ไม่มีสองพรรคก็คือรวมไทยสร้างชาติ กับพลังประชารัฐเลยครับกับพลังประชารัฐ
โดยที่ก้าวไกลจะถอยไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วยินดีที่จะยกมือโหวตให้แก่
ให้กับแคนดิเดตที่มาจากเพื่อไทยครับโอ้โหนี่ก็เกิดขึ้นตามกระแสข่าวที่
เพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็มีภูมิใจไทย
พรรคชาติไทยพัฒนามาร่วมรัฐบาลด้วยครับ และในวันโหวตนายกก็จะเป็นพรรคก้าวไกล
นี่แหละในฐานะผู้นำฝ่ายค้านและยกมือสนับสนุนแคนดิเดต นายกของเพื่อไทย ที่ ต้องการ แสด
ต้องบอกนะอันนี้เป็นกระแสที่แชร์กันในโซเชียลและเป็นดีลนะ
ต้องบอกว่าเป็นแค่ดีล อาจจะแตกต่างกับซุปเปอร์ดีลของของคุณชูวิทย์เห็นไหม เป็นแค่ดีล

ซุปเปอร์ดีลของคุณชูวิทย์คือการจัดตั้งพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
จะมีพักหนึ่งของลุงอยู่ด้วย
สักครู่เราทำกราฟิกให้ดูเป็นพลังประชารัฐ
แต่ว่า ซุปเปอร์ดิวของ คุณชูวิทย์บอ กว่ารวมไทย สร้าง ชาติจะมาอยู่ฝ่ายค้าน แรกของเผด็จการ หรือการไว้อา
แต่ทีนี้พอดอมเอาข้อมูลมาให้แบบนี้แล้ว
จริงถาม คนใน ก้าวไกล เขาว่ายัง ไงบ้างอะ แต่อ้างว่าอย่างนั้น ให้ ดูรูปอะไร บางอ
อย่างคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลเองก็ค่ะ
เขาบอกนะว่าไม่ได้มีใครไปพบคุณทักษิณ
เพื่อเจรจาปิดดิวจัดตั้งรัฐบาลตามข่าวลือ
หรือแม้กระทั่งคุณช่อพานิกาวานิช แกนนำคณะก้าวหน้า ค่ะ
แต่คุณผู้ชมก็ต้องดูเรื่องวันและเวลาที่ปฏิเสธด้วย
ว่าคุณช่อเนี่ยปฏิเสธวันไหน
ส่วนคุณธนทรกับข้อมูลที่ไทยรัฐทีวีได้มาจากแหล่งข่าวก็คือ
บินไปฮ่องกง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
กลับมาเมืองไทย ยี่สิบห้า กรกฎาคม ไปคืนเดียว

ถามเอาวันที่เท่าไหร่ยี่สิบหกหรือเปล่า
ถามมาทีหลังแล้วคุณช่อก็บอกว่า
คุณธนาธร จะไปจะไปอะไรอย่างนี้นะ
หลายคนไปจับคำพูดของทั้งคุณช่อและคุณชัยธวัฒน์นะ
บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่แบบเขาเรียก